สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
แน่นอนครับถ้าหากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยต้องเจออากาศเย็นแบบนี้
ทางตอนใต้สิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือก็คือฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหนักในหลายพื้นที่
เป็นอย่างไรค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนครับ
กับอุณหภูมิความหนาวเย็นที่มาเยือนในเช้าวันนี้
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับนี่คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส
กกลุ่มเป็นวงกว้างทั้งพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสาน
เกือบทุกจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ขณะที่พื้นที่อื่นเช้าวันนี้หกโมงเช้าที่ผ่านมา
อากาศเย็นสบายครับอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
แต่ว่าตอนกลางวันครับแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษเพราะว่าความเย็นที่มาเยือนนั้น
ดูดกลืนความชื้นไปหมดนะครับกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวบนท้องฟ้าเลยหายไปหมด
อุณหภูมิในบริเวณทางตอนกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
เช้าวันพรุ่งนี้ครับจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเริ่มหายไป
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือยังทรงอยู่นะครับ
พรุ่งนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่วันพุธครับจะพบการเปลี่ยนแปลงก็คือพื้นที่ภาคอีสานความหนาวเย็นหายไปนะครับ
ไปอยู่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่บริเวณตอนกลางความชื้นเริ่มเข้ามาอากาศเริ่มร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากปัจจัยตัวสำคัญก็คือลมหนาวหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
วันนี้ครับจากการตรวจสอบแผลลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะอ่อนกำลังลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับก่อนที่ในช่วงวันศุกร์เสาร์นี้จะกลับมาเยือนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะอุ่นขึ้น สองถึงสาม วัน แล้วก็วันศุกร์เสาร์จะกลับมาหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศวางแผนดีๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆในบริเวณทางตอนบนในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่
ที่จะกลับมาตกในบริเวณตอนกลางอีกครั้งได้ใหม่นะครับตามการคาดการณ์จะสังเกตว่าในช่วงวันพุธนั้น

แถวบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชอีกครั้ง
ส่วนคลื่นลมในบริเวณทะเลทั้งสองฝั่งต้องระวัง

ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ส่วนนี้คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมง
หลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่สีเหลืองสีแดง
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะแล้วก็ตกสะสมเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามการประกาศเตือนภัย

รวมไปถึงติดตามการพยากรณากาศอย่างใกล้ชิดด้วย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ